สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจ
แทบบาดยาโม
แต่เล็กจนโตเห็นยาตระหง่าน
จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน
จะขอทนไป บ่ยัน
จะอยู่อีสานเป็นหลานยา โม เอาละครับ ถือว่าเป็นคน
ที่ร้องเพลงเพราะอยู่นะคะคุณยายสำรวย ใช่ฮะ
การควบคุมการออกเสียงเนี่ยดีมาก

ก็เป็นสม่ำเสมอ

เพลงนี้ตื่นเต้นแต่ก็มีความสุขผสมมานิดนึง
เลย ดีแล้วฮะ ทำไมสั่นตื่นเต้นใช่ไหม กลัวผิด สั่นกลัวกลัวผิด ดีแล้วไม่สั่นตอนร้องเอาละครับคุณสำรวยถ้าเกิดเพลงนี้ผมประกาศมาว่าร้องได้
นั่นก็คือ สองหมื่นบาท เป็นของคุณสำรวยนะครับและก้าวไปสู่ เพลงที่สามและเพลงที่สี่
ที่ตั้งเป้าไว้คือสี่หมื่นแล้วก็ไปหกหมื่นตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลยแต่ต้องผ่านนี้ไปก่อน
ถ้าผ่านเพลงนี้ได้เนี่ย น่าจะดีขึ้น นะ เป็นไงฮะน้องก็เป็นไงมั่ง
หลับไปยังไม่รู้ ไหมครับ ฟังเพลงอยู่เหมือนกันเห็นเห็นเห็นเขาก็ฟังเพลงอยู่ ยังยาย
ถ้าเขาหลับนี่เขาจะนิ่งไปเลย ไม่มีละเมอเพ้อพกมีอะไรมีไหมแม่
สะดุ้ง จ้ะ จ้ะ สะดุ้ง สะดุ้ง มีคำถามที่อยากจะทราบ เขาว่าหลานนี่เรารักมากกว่าลูกจริงไหม
โอ้ยสุดยอดเลยค่ะถูกต้อง รักรักลูกว่าเรารักแล้วพอรักหลานนี่
รักรักจริงรักจนว่าเราเราให้เขาอิ่ม เราถึงได้กินอะไรไม่เหลือจากร้านไม่ได้กินหรอกค่ะ
ทั้งสามคนนี้ถ้าเขาอิ่ม คือบางทีเขาไปกินอะไรที่อร่อยๆให้เขากินเรายอมอด
ให้เขากินแต่เราคือทนได้นะ จ้ะ ตอนพูดถึงความรักของยายที่มีต่อหลานหน้ายายมีความสุขมากนะ เพราะฉะนั้นนะ พาตัวเองออกมาจากห้วงทุกข์ซะ ดูแลได้แต่ว่า จ้ะ
จมดิ่งลงไปกับมันยายไม่ใช่คนผิดหรอกมันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุและโชคชะตา
เพราะฉะนั้นมันมาแล้วมีให้เลือกอยู่หลายทางด้วยกันนะคะ
ตอนนี้ยายเลือกอยู่กับความทุกข์

ฉุดมือช่วยเท่าไหร่ยายก็

ให้ตัวเองหลุดลอยขึ้นมาจากความทุกข์

ดูแลกันไปแบบมีความสุขไปด้วยนะ

ลูกสาวให้เอาหลานมาให้ดูนั่นก็เป็นเรื่องปกติของคนเป็นแม่ที่อยากเห็นหลาน
วันนี้พวกเราได้เห็นนะคะนี่ทำกันอย่างนี้อันนี้ถือว่าน้อยนะคุณผู้ชม
คือปกติอยู่ที่บ้านเนี่ยก็เคลียร์เสลดอะไรเนี่ยหลายต่อหลายรอบมาก
ป้อนข้าวป้อนน้ำประคบประงมกันอย่างใกล้ชิดแบบนี้

ที่คนคนหนึ่งจะทำให้คนคนหนึ่งได้อย่างที่หนูบอก

ให้เราได้แบ่งเบาภาระความทุกข์
ความรู้สึกผิดในใจของยายไว้ นะจ๊ะ นะ
คุณยายชีวิตไม่ใช่แค่ตรงนี้นะครับมันไปอีกโอ้อีกยาวไกล
ไปข้างหน้ามันจะต้องมีอะไรที่ดีขึ้นยังมีหลานต้องเติบโต
อีกไม่กี่ปีก็จะเข้ามหาวิทยาลัยแล้ว
ทำวิธีไหนก็ได้ให้น้องเขาอยู่ได้มีคนดูแลได้
ยายสามารถที่จะปลีกตัวไปทำงานได้ อันนั้นจะดีกว่า
หรือทำให้ตัวเองแข็งแรงขึ้นกว่านี้เพราะว่าเดี๋ยวพอยายป่วยอีกคนนะ
ตาหนักเลยทีนี้ไหนจะคนนี้ไหนจะคนนี้ ลำบากนะ
ยายคือที่บ้านไม่ได้สบายอยู่แล้วจนอยู่แล้วก็จะหนักเข้าไปอีก
คือเราเองก็ต้องรักษาสุขภาพให้แข็งแรงต้องอันดับแรกเลยนะ
ไม่ต้องพูดถึงเรื่องไปทำงานหรอกลุกเดินเหินรักษาหัวเข่ารักษาโรคที่เป็นอยู่ตอนนี้
ที่หมมอยู่เนี่ยสิบปีเนี่ยที่เราอุ้มหลานไว้เนี่ย เอาตัวเองให้ดีขึ้นกว่านี้
เพื่อจะได้มีแรงดูแลผัวบ้างดูแลหลาน

ถ้าจะดีก็ได้เงินก้อนหกหมื่นไปจากรายการของเรา
แล้วก็เอาไปเริ่มต้นเอาไปทำอะไรให้มันดีขึ้น

ได้ไม่ได้อยู่ที่คำเฉลยตรงนี้ค่ะ
มามาถึงช่วงเวลา
เอาละครับนักสู้ชีวิตของเรานะครับคุณยายสำรวยร้องไปแล้วครับ
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ
ถ้าทำได้ก็จะได้รับสองหมื่นบาท
ก้าวไปสู่เพลงที่สามและสี่โดยที่ยังมีตัวช่วยเหลืออยู่สามตัวเลยนะครับ

มาถึงเพลงที่สองนะครับ
มูลค่าสองหมื่นบาท
คุณสำรวย ร้อง ได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณสำรวยร้อง

คุณร้องได้ครับ

ไม่กล้าประกาศดังกลัว น้องเขาสะดุ้ง

ร้องได้ถูกต้องทุกคำโดยไม่ผิดเลยครับผม

มานะคะไม่เคยต้องระมัดระวังกันหนักขนาดนี้มาก่อนเลยไม่เคยต้องเชียร์กันเงียบๆไม่เคยต้องประกาศว่าร้องได้กันเบาขนาดนี้เป็นการกระซิบที่ทรงพลังมากและก็อยากจะกระซิบ อีกคำหนึ่งว่าถ้าร้องได้แบบนี้รับแล้วค่ะสองหมื่นค่ะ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
น่าจะซื้อเครื่องออกซิเจนอะไรนั้นได้แล้วเหลืออีกแค่สองเพลงครึ่งทางแล้วนะอีกสองเพลงหกหมื่น
อย่างที่คุณยายสำรวยตั้งเป้าไว้ มีแววว่าจะได้ครบตามจำนวนที่ตั้งเป้ามาที่อยากได้เงินทุนไปสู้ชีวิตนะคะ อะวันนี้คุณผู้ชมเวลาหมดแล้วค่ะ จ้ะ
เป็นเทปที่ พิเศษจริงๆพิเศษด้วยอริยบท พิเศษด้วยความ ที่เราเห็นกันที่
ผู้หญิงคนนึงจะรู้สึกผิดได้ต่อหลานของเขา
มาเป็นกำลังใจให้คุณยายสำรวยได้นะคะทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะ
ครับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตไทยรัฐทีวีช่อง๓๒
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
วันนี้พวกเราทุกคนขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ร้องได้ให้ล้าน ค่าใช้จ่ายที่ต้องดูแลน้องมาสิบปีเนี่ยยายคิดว่าประมาณ
เท่าไหร่ที่หมดไป หมดประมาณสี่ห้าแสนนี่แหละเงินตัวเองหมดก็หยิบยืมค่าใช้จ่ายเข้าออกโรงพยาบาลยายก็ไปกู้เงินธกสมารวมรวมแล้วสี่แสน คำเดียวที่เขาพูดได้คือเขาเรียกยายแม่แม่แม่ เขาพูดได้คำเดียวน้องโฟม เออ จ้ะ คือเห็นหน้าคนอื่นเขาก็ไม่เรียก เขาเรียกยายคนเดียว

ดเป็นไทย ไม่เป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้นปริ่ม